เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีพ่อเฒ่าฆ่าเผาเมียในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ
แล้วก็มีการจุดไฟเผาซ้ำจนตายสยองคาบ้านพักนะคะ
ก่อนที่จะมีการรวบตัวเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ
เบื้องแรกเขามีการให้การบอกว่าปมเหตุที่มีการสังหารเมีย
เป็นเพราะว่าเรื่องความหึงหวงแต่สุดท้ายเมื่อตำรวจมีการขยายผลเชิงลึก
ปรากฏว่าเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เย็นวันที่สิบสองมิถุนายนตำรวจภูธรนางิ้วรุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันที่บ้านสองชั้น
ในอำเภอสังคมจังหวัดน้องคายพบศพนางสาวไพรวันอินทริศหรือแตนวัยสามสิบเก้าปี
นอนตายกลายเป็นศพหมกในบ้านสภาพถูกทุบหัวเละมันสมองไหลกระจาย
และถูกเผาซ้ำอย่างโหดเยี่ยม
คนก่อเหตุเป็นสามีของคนตายคือนายบุญไทยศรีนวลหรือนายเขียววัยเจ็ดสิบเจ็ดยืนรอไม่ได้หลบหนี
ตอนแรกให้การโกหกตาใสบอกไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
แต่สุดท้ายก็ต้องจนมุมเพราะล้างลอยเลือดไม่หมดกลายเป็นหลักฐานมัดตัว
ตำรวจขยายผลพบนายเขียวมีเมียมาแล้วสามคนมีลูกจากเมียเก่าสามคน
จันหอบุญประกอบซึ่งเป็นเพื่อนบ้านให้การว่าหลังเกิดเหตุ
นายเขียวมาหาแล้วสร้างเรื่องบอกว่าเมียหนีแล้วจุดไฟเผาบ้าน
เขาจึงไปตามให้ลูกชายนายเขียวให้ไปดูบ้าน
งัดประตูเข้าไปจึงพบว่าศพนางแตนถูกฆ่าอย่างทารุณ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายยอมรับชะตากรรม
ตอนแรกอ้างทำลงไปเพราะหึงหวงแต่พอตำรวจขยายผลเชิงลึกพบว่าวันเกิดเหตุ
นายเขียวไปกินเหล้ากับพ่อตาแล้วเกิดอารมณ์
พอกลับมาบ้านหวังจะขอหลับนอนกับเมียแต่เมียไม่ยอม
เลยทำให้โมโหใช้เหล็กทุบจนตายแล้วจุดไฟเผาซ้ำง้างปากอยู่ไม่นาน
สุดท้ายจึงยอมรับสารภาพความจริง
จุดว่าสิเผาที่มันน่ะ แล้วให้มันลุกละ โรทีม เอาที อ๋อจุดให้มันลุก อ๋อไฟแช็กจุดจุดเลย มันก็บ่ลุก ก็บ่ตายเองน่ะ จะซ้ำอีก ยังมาตาย โอ้ไปซ้ำ ซ้ำอีก ตีซ้ำอีก ซ้ำอีกบาทสอง เอาเพียงดอกเพียงดอกเดี๋ยวก็ได้ออกเดี๋ยวก็ได้ออก อ่าว่า ยาก มันบ่คือเอาว่าจุเมียบ่เป็นหยัง
อาบน้ำเลยว่าโจ้มาทุกกี่ใครใครพวกนี้ มีทุกคนน่ะ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เผาซ่อนเร้นอำพางศพคุมตัวส่งฟ้องต่อศาลจัง
หวัดน้องคาย การจากไปของนางแตนทำให้นางเลียง
อินทริศผู้เป็นแม่รับไม่ได้ไม่คิดว่านายเขียวจะฆ่าลูกสาว
ทารุณแบบนี้ใจคอหดร้ายทำได้ทั้งที่ลูกไม่มีทางสู้
แม่กรนด่าสาบแช่งให้ตายตกไปตามกัน
ขอให้กฎหมายลงโทษขั้นสูงสุด ใครก่อกรรมไว้ต้องได้รับกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน